เอาล่ะมันยังอยู่ที่เรื่องของความเชื่อ
สำนักศักยันต์ครอบครู
บอกก็รู้อยู่แล้วว่าจะต้องมีเหตุอะไรเกิดขึ้น
ในจังหวะที่กำลังครอบเศียรครูนี่แหละครับคุณผู้ชมฮะ
นี่คือพิธีไหว้ครูครอบครูประจำปีนะครับ
ของสำนักศักยันต์อาจารย์เหล็กดำ
ตั้งอยู่เลขที่หนึ่งหกแปดหมู่สิบสองตะบนหนองไผ่อำเภอหนองไผ่
จังหวัดเพชรชบูรณ์ครับนี่ฮะโอ้โหแต่ละแต่ละคนนะครับ
เพื่อให้ศิษยานุสิตรวมถึงผู้มีจิตศรัทธา
ครับร่วมน้อมรำลึกถึงพระคุณของครูบาอาจารย์
ผู้ประสิทธิ์ประสาทวิชาผ่านลายที่ศักยันต์
ซึ่งนับเป็นศาสตร์วิชาความรู้แขนงหนึ่ง
สืบทอดต่อกันมาแต่โบราณครับ
ในงานนี้นะในช่วงที่อาจารย์เหล็กดำเนี่ยนะครับ
ประกอบพิธีครอบเสียนครูให้แก่ศิษยานุสิต
ซึ่งระหว่างการประกอบพิธีเกิดเรื่องนะครับ

เมื่อศิษยานุสิตที่แฝงด้วยนะฮะ
ลายศักดิ์นั้น ยันนั้นตามส่วนต่างของร่างกาย
แสดงท่าทีออกมาครับเป็นอากับกริยาต่าง
เขาเรียกว่าอิทธิฤทธิ์แรงครู
บางคนกรีดร้องบางคนส่งเสียงหัวเราะได้ยินไหมฮะ
นี่ครอบห้าคนของขึ้นห้าคนเลยอะ

คือถ้าเขาสักลายอะไรไว้
ส่วนใหญ่จะแสดงอาการของลายที่เขาศักดิ์ออกมา

ลิงออกมาเป็นลิงนะฮะแสดงออกมาแบบนั้น

แต่ก็สร้างความสนใจให้กับคนที่เห็นสิ่งเหล่านี้ฮะ